สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันเช่นเคยนะครับกลางสัปดาห์แล้วแล้วก็กลางสัปดาห์เนี่ยแหละครับถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญครับที่ก่อนหน้านี้ครับทุกช่วงกลางสัปดาห์ช่วงวันพุธพฤหัสเนี่ยจะเป็นช่วงที่สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจะวิกฤตที่สุด ถ้าเกิดจำกันได้ช่วงวัน ครับ
พุธพฤหัสหมอกเนี่ยจะหนาเลยทีเดียว จึงมีการคาดการณ์เนี่ยนะครับวันพุธพฤหัสนี้แล้วก็พุธพฤหัสหน้า ซึ่งก็ตรงกับวัน
ท้ายด้วยว่าจะมีฝุ่นละอองเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราอีกนี่ มีการ ถูกต้องก็คือปกติเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อากาศเนี่ยจะเป็นก้ำกึ่งก้ำกึ่งระหว่างร้อนกับหนาวนะครับ จะมาอีกแล้ว ฝุ่น
แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับอย่างที่ได้ อธิบายกันมา เพราะว่าตอนนี้มีปัจจัยฤดูร้อนก็คือลมจากทางทะเลเนี่ยเขาพัดเข้ามาในเมืองไทย พัดเข้ามาในกรุงเทพช่วยระบายฝุ่นละอองออกไปนะครับช่วงกลางวันอากาศจึงร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษนะครับแต่ว่า ช่วงวันนี้เนี่ยนะครับจะมีอากาศเย็นจากจีนลงมาอีกนะครับแต่ว่าการลงมาครั้งนี้เนี่ยนะครับจะส่งผลมาก

นะครับบางพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะมีลักษณะการก่อตัวของหมอกเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์ความเย็นนะครับที่จะมาเยือนไทยของเราตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสังเกตสีส้มๆแดงๆดีๆหลังจากนี้เป็นต้นไปครับจะค่อยๆมีการแผ่ลงมาครับนี่แผ่ลงมาอันนี้คือช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็จะมีการแผ่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นช่วงต้น
ครับจะแผ่ลึกลงมาจนถึงบริเวณใจกลางประเทศไทยนะครับการที่มีการแผ่ลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับมาเจอกับความชื้นที่ขณะนี้เข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับในบริเวณตอนกลางประเทศก็จะทำให้ในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนเกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็ต้องเตรียมรับ

ส่วนนี้เป็นช่วงเที่ยงนะครับจะสังเกตว่าอุณหภูมิภาคเหนือเนี่ยนะครับต่ำสุดก็ต่ำสุดนะครับสูงสุดก็พุ่งไปประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียสอุณหภูมิค่อนข้างแตกต่างกันนะครับส่วนในบริเวณตอนกลางอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าช่วงประมาณตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปเป็นช่วงที่กระแสลมจากทะเลเข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะนะครับก็มีโอกาส
ที่จะทำให้เกิดการสะสมแล้วก็เกิดกลายเป็นกลุ่มฝนตกได้นะครับพื้นที่ที่เห็นก็คือส่วนใหญ่จะตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางที่ติดกับทะเลนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกก็จะมีโอกาสเกิดฝนดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็คงจะต้องเตรียมรับมือแล้วก็เตรียมตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อสุขภาพร่างกายของทุกคนด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ